คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้รู้หน้าไม่รู้ใจจริง
มีคนแต่งตัวดีดูมีสตังค์
แต่ไปกินข้าวในร้านอาหารแล้วไม่ยอมจ่ายเงิน
เจ้าของร้านเนี่ยต้องมาโพสต์บอกว่าให้เวลาคุณสามวัน
ถ้าคุณยอมมาจ่ายเงินนะพันกว่าบาทนะ
จะไม่เอาเรื่องแต่สุดท้ายเขาไม่มา

ร้านอาหารอีสานรสเด็ดภายในห้างสรรพสินค้าย่านลาดพร้าวค่ะ
เขาบอกว่าสิบแปดเมษายนคือพนักงานวางบิน
รอลูกค้าจ่ายเงินไม่กี่นาทีหันไปอีกทีลูกค้าหายตัวไปแล้ว
เขาก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าคุณลืมจ่ายเงินจริง
รีบติดต่อมานะมาจ่ายเงินซะนะให้เวลาสามวันนะจะลบโพสต์
ในร้านมีกล้องวงจรปิดชัดมากถ้าคุณไม่มาจ่ายจะแจ้งความดำเนินคดี
มีการแนบบินเอาไว้แบบนี้นะคะ รวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันหกสิบสาม บาท
ก็มีเมนูแต่ละอย่างอย่างที่เห็นมีหลาบมีข้าวเหนียวมีน้ำมีอะไรแบบเนี้ย
จนถึงวันที่ขีดเส้นตายสามวันนะคะที่บอกให้เวลาสามวันให้มาจ่าย
เขาก็ไม่มาจ่ายนี่นะคะก็เลยตัดสินใจว่าเจ้าของร้านบอก

กล้องวงจรปิดภาพมันชัดด้วยนะคะ
ว่าคุณเป็นใครเข้าไปกินในร้านแล้วคุณไม่จ่ายสตังค์
ช่วงสายวันนี้คุณลี่ผู้จัดการร้าน
นำหลักฐานก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าลูกค้ามากันสองคน นี่นะคะตามภาพนี้
มาในร้านตอนหกโมงเย็นสั่งอาหารกินอาหารจนทุ่มครึ่ง
พนักงานถามว่าเอาอะไรอีกไหมร้านจะปิดครัวเนี่ย
สองทุ่มนะลูกค้าบอกว่าไม่เอาอะไรแล้วเก็บเงินได้เลย
พนักงานก็เอาบินไปวางให้ลูกค้าผู้ชายก้มมองดูบินนะคะเนี่ย
พนักงานเอาบินไปวาง ก้มมองดูบิน แล้วเหมือนกับ จะหาบัตรหาอะไรเนี่ย ครับ
ผู้หญิงเห็นไหมเหมือนกำลังจะหยิบอะไรสักอย่างเป็นบัตรแบบเนี้ย
วางไว้ในถาดบิน วางเสร็จปุ๊บกินต่อ
ตัวลูกค้าผู้ชายอะค่ะก็เอาถาดบินที่วางอยู่ริมโต๊ะนี่
ไว้ด้านในแบบนี้ ผู้หญิงก็หยิบเหมือนกับหยิบบัตรที่วางอยู่ออกไปด้วย
ค่ะ สักพักหนึ่ง ยังไม่ได้จ่ายเงิน ครับ แต่นี่คือยังไม่ได้จ่ายเงินเลย
แต่ทำท่าเหมือนกับเอาบัตรวางเอาไว้ในถาดที่ใส่บิน แล้วก็โยกถาดมาไว้ด้านใน อืม
อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวสักพักเหมือนเขาพยักหน้าให้กันอะ
เหมือนกับส่งสัญญาณกันหรือยังไงก็ไม่รู้ลูกค้าสองคนนี้ชายหญิงคู่นี้
เขาก็ออกจากร้านไปแบบเนียนเดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะที่เขาออกจากร้านไปนะ
คือก็มองหน้ากันพยักหน้าให้กัน หยิบกระโปรงกระเป๋าค่อยๆลุก

แล้วไปแล้วก็แต่งตัวดีทั้งคู่
นี่ค่ะแต่ไม่จ่ายเงินไงคุณผู้ชม
ก็หรือว่าถ้าทั้งสองท่านนี้ดูอยู่แล้ว

เราจะได้เป็นช่วยชี้แจงให้ว่าโอ้วันนั้นลืมจริง
คือทางร้านเขาก็บอกว่าถ้าคุณลืมจริงคุณไม่ได้ตั้งใจคุณเอาเงินมาจ่ายทางร้านเขาก็จะจบเรื่องนะ
เนี่ยเพราะเนี่ยเขาก็มาเอารถเข็นที่เขาจอดไว้หน้าร้านรถเข็นของใช่ไหม

คือพนักงานเขารู้ว่ายังไม่ได้จ่ายเงินเขาก็คิดว่าสองคนนี้ลืม
เขาก็วิ่งตามออกไปนะคะ วิ่งตามออกไปจากร้าน ครับ
แต่ไม่เจอคือตามไปถึงในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่เจอตัว
กลายเป็นว่าพนักงานในร้านโดนหักเงินครับ
มีพนักงานอยู่ห้าคนโดนหักเงินกันไปคนละสองร้อย
ส่วนใหญ่เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ด้วยรายได้แค่ชั่วโมงละสี่สิบบาท
กลายเป็นว่าภาระไปตกอยู่ที่พนักงาน
ต้องโดนหักเงินคนละสองร้อยอะห้าคนอย่างนี้ค่ะ
ก็หารกันให้พอเท่ากับราคาค่าอาหารที่โต๊ะ

ก็เหมือนแบบมีการได้ได้ดูบินทั้งสองฝ่ายทั้งชายหญิงอะค่ะ
แต่สักพักน้องเขาก็ไม่กล้ายืนบีฟเงินลูกค้า

ระหว่างที่บินอยู่บนโต๊ะแต่คือเรียกไปเติมน้ำ

เขาก็เหมือนส่งบินกันให้
แล้วก็อีกฝ่ายก็พยักหน้าตกลง

วกกับน้องที่วางบินกับคนที่เก็บโต๊ะเป็นคนละคนกันด้วย
อันนี้ก็คือความผิดพลาดของทางร้านด้วยที่แบบว่า
อาจจะหลุดไม่ได้ดูด้วย
ในวันนั้นก็คือเด็กก็คือต้องหารกันจ่าย
ถ้าคุณลูกค้าเห็นก็อยากให้ติดต่อแอบมาหลังไมค์ก็ได้ค่ะ
หนูก็พร้อมที่จะ ลบโพสต์ทันทีอะค่ะ
นี่นะคะถ้าคุณลืมจริงคุณไม่ได้ตั้งใจจริง
ทางร้านพร้อมจะลบโพสต์แล้วก็จบเรื่องนะคะ
คือปกติเนี่ยทางร้านบอกว่าเวลาไปวางบิน
ทางพนักงานจะไม่ไปยืนกดดันรอให้ลูกค้าควักเงินจ่ายอะค่ะ
เขาก็วางบินแล้วก็อาจจะแบบหลบไปนิดนึง
เผื่อว่าขอบินแล้วยังไม่ลุกไงขอบินแล้วกินต่อหรืออะไรแบบนี้
เขาก็ไม่ยืนกดดันไงแต่คราวนี้กลายเป็นว่าพอไม่ไปยืนกดดันให้จ่ายเงิน
เขาก็ไม่จ่ายเงินซะอย่างนั้นพนักงานในร้านก็เลยต้องกลายเป็นว่าร่วมกันรับผิดชอบ
โดนหักเงินกันไปหมดนะคะก็ยังย้ำอีกทีนะคะ
ถ้าลูกค้าสองท่านนี้ดูอยู่ ติดต่อกลับไปที่ร้าน ครับ
แล้วจ่ายเงินทางร้านจะลบคลิปและถอนแจ้งความด้วยนะคะ
แต่ถ้าคุณตั้งใจจะไม่จ่ายเนี่ยเขาก็จะเอาเรื่องนะ
ก็อาจจะลืมก็ได้ใช่ไหมฮะ